คุณผู้ชมคะเราย้ำเตือนกันเสมอนะคะ อุบัติเหตุเนี่ยมันก็คือเหตุที่มันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้คาดคิด อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรก็ต้องระมัดระวังกันตลอดเวลานะคะ ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
มีผู้ชายวัย สี่สิบเจ็ด ปีคนหนึ่งถูกไฟช็อตเสียชีวิต แต่คุณผู้ชมอาจจะแปลกใจนะว่าสาเหตุที่เขาโดนไฟช็อตเนี่ย
เป็นเพราะว่าเขาอาจจะเมาแล้วก็นอนตกเตียงลงมาทับปลั๊กไฟค่ะ
แล้วก็เลยเสียชีวิตนะคะครับตำรวจภูทรเมืองอุดรธานีพร้อมกับแพทย์
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้นะคะ
เป็นบ้านในชุมชนดอนอุดมในตำบลหมากแข้ง ลักษณะบ้านมันเป็นห้องเช่าแบบชั้นเดียวค่ะ
ประตูห้องเนี่ยถูกล็อกไว้ก็เลยต้องปลดล็อกกันพังกันแล้วก็เปิดประตูเข้าไป
พบศพของนายบุญลือศรีใสอายุ สี่สิบเจ็ด ปีนะคะ สภาพศพเนี่ยนอนหงายขึ้นอืดบริเวณข้างที่นอน
ก็คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสี่วันแล้วกลิ่นเนี่ยโอ้โหคละคลุ้งเลย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเอามือไปจับศพเพื่อที่จะพลิกชนะสูตรใช่ไหมคุณ ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่โดนไฟดูดด้วยนะคะ
ก็เลยงงกันว่าเอ๊ะทำไมอยู่อยู่ถึงมีกระแสไฟออกมา
ก็ปรากฏว่าศพเนี่ยทับปลั๊กไฟอยู่ค่ะส่วนด้านหลังของศพก็มีแผลเป็นรอยไหม้พุพองด้วย
แต่ว่านอกจากนั้นแล้วก็ไม่ได้มีร่องรอยการถูกทำร้ายหรือว่าทรัพย์สินที่ถูกรื้อค้นหรือหายไปแต่อย่างใดเนี่ย
เป็นปลั๊กสามตาแบบนี้ที่เราใช้กันประจำ
ใครจะคิดนะต้องตรวจสอบในบ้านคุณผู้ชมด้วยเผื่อมันมีไฟรั่วออกมา
ใช่ นางสาวชิชดาพรศรีใสภรรยาเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังนะคะว่า
ประมาณสักสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทะเลาะกันทะเลาะกับตัวสามี
ก็เลยออกจากบ้านไปนอนบ้านญาติชั่วคราวค่ะ
แล้วก็กะว่าเออเดี๋ยวเย็นลงเมื่อไหร่หายโมโหกันเมื่อไหร่
ค่อยกลับมาแต่ก็ไม่คาดคิดว่ากลับมา
จะเจอสามีในสภาพร่างไร้วิญญาณแบบนี้
ตำรวจเขาก็สันนิษฐานเบื้องต้นเอาไว้ก่อนนะคะ
ผู้ตายเนี่ยอาจจะดื่มเหล้าจนเมาแล้วก็หลับไป
แล้วก็คงจะเหมือนพลิกตัวไปมาแล้วก็ตกเตียง
ทับปลั๊กไฟที่อยู่ที่พื้นก็เลยถูกไฟช็อต
โดยภรรยาแล้วก็ญาติพี่น้องเองก็ไม่ได้ติดใจกับสาเหตุการเสียชีวิตแต่อย่างใดนะคะ
ก็เลยมอบศพให้นำกลับไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนาต่อไปแล้ว